ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ
พัทยาใต้จังหวัดชนบุรีค่ะ
ทางชาวบ้านแล้วก็คนในปั๊มเนี่ยก็ช่วยกันจับผู้ชายคนหนึ่งเอาไว้

แล้วเขาก็บอกว่าอยู่ดีเหมือนกับมีหัวคน
โผล่ออกมาทางใต้ผนังห้อง
เขาก็ตกใจว่าใครโผล่หัวออกมา
เขาก็กรีดร้องให้คนช่วยแล้วเขาก็มีแฟนนุ่มไปด้วย
ตะโกนร้องให้แฟนหนุ่มที่รออยู่ข้างนอกช่วย
คนก็เลยช่วยกันจับผู้ชายคนนี้เอาไว้
เหมือนกับไปมุดแอบดูผู้หญิงเข้าห้องน้ำ

ใช่มันจะมีช่องข้างใต้อย่างนี้ค่ะ
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาเป็นถึงผู้พิพากษานะ

แล้วผู้ชายเขาอ้างว่าเขาอยากจะอาบน้ำเพราะเขาร้อน
แล้วเข้าห้องน้ำผิดไปเข้าห้องน้ำผู้หญิง
ได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องก็เลยตกใจอะไรแบบนี้

คนที่ดูก็คงไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครนะ

แล้วจะมุดลงไปทำไมถ้าเกิดแบบเข้าผิดเข้าห้องน้ำผิดนึกออก มา ผมก็ จะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันปตทสาขาพัทยาใต้
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะคะ
ตำรวจสพบังละมุงก็ไปตรวจสอบ
แล้วก็มีชาวบ้านพนักงานของปั๊มคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างเขาช่วยกัน
จับตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้นะคะอายุสามสิบหกปี
เพราะมีผู้หญิงที่เขาเป็นผู้เสียหายค่ะ
เขาเป็นถึงผู้พิพากษาประจำศาลจังหวัดแห่งหนึ่งนะคะ
เขาบอกว่าเขาไปกับแฟนนุ่มนะกำลังจะกลับที่พักก็แวะห้องน้ำ
ที่ปั๊มเนี้ยเข้าห้องน้ำอยู่เหมือนกับมีหัวคนพยายาม
จะมุดใต้ผนังห้องน้ำลอดมาจากห้องข้างอะค่ะ
เขาก็ตกใจตะโกนเรียกแฟนที่รออยู่ข้างนอกให้เข้ามาช่วย
ก็เลยมีชาวบ้านมีพนักงานปั๊มเข้ามาช่วยนะคะ

ผู้ชายคนนี้อ้างว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์
จะกลับบ้านที่ตำบลห้วยใหญ่ ระหว่างทางรู้สึกร้อน
อาบน้ำที่ปั๊มน้ำมันดีกว่า
อาบน้ำอยู่ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องจากห้องข้าง
ตัวเองก็เลยตกใจรีบใส่เสื้อผ้า
แล้วก็วิ่งออกมามาเห็นป้ายอ้าวเป็นห้องน้ำหญิง
ก็เลยเอ๊ะเราเข้าผิดนี่นะอย่างนี้
ผมเดินมาตึ้งตึ้งมาถึงปั๊บ
แล้วผมก็จะไปเข้าห้องน้ำ
และทีนี้ผมเห็นสายยางก็รู้สึกว่า

ร็จแล้วเราก็ไออาบน้ำไปเลยครับครับผมก็เดินสวัสดีครับ

ผมก็อาบน้ำอยู่ในนั้น

พอสักพักนึงก็ได้ยินเสียงผู้หญิงเข้ามากัน

เข้าห้องน้ำผิดตาย ออกไปท่าไหน

ได้ยินเสียงมีผู้หญิงเข้าห้องสุดท้ายแล้ว

ผมก็ว่าจะออกแล้วรีบใส่เสื้อผ้า

พนักงานปั๊มน้ำมันก็บอกกับตำรวจว่า

แล้วก็หายไปเป็นครึ่งชั่วโมงนะคะ

ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ
ตำรวจสพบังละมุงก็ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ

แจ้งข้อกล่าวหากระทำอนาจารย์ค่ะ

หรือว่าเอาสายยางฉีดอะไรตัวเอง
มันยังตัวแห้งสะอาดอยู่เลย
หรือว่าเข้ามาแล้วนึกว่าเป็นห้องน้ำผู้หญิง
พอรู้แล้วมันต้องมีวิธีอื่นที่จะออกมามากกว่านี้
ไม่ใช่ว่าแบบไปมุดดูเขานะครับ